ต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างคู่นี้นะคะก็ลุ้นแล้วลุ้นอีก
ไม่รู้ว่าจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่าสำหรับสาวพีคพัทรัสยา
แล้วก็หนุ่มเต๋อนั่นเองนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะ
สาวพีคเขาไปผ่าตัดเนื้องอกที่หน้าผากนะจ๊ะ
ไปดูซิว่ามีใครมาเฝ้าไข้ค่ะ นี่แหละค่ะ
ทนมีกระดูกงอกอยู่ที่หน้าผากนานอยู่หลายปีนะคะ
ล่าสุดนักแสดงสาวพีคพัทรัสยาตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
โดยดาราสาวได้มีการโพสต์ภาพลงอินสตราแกรมส่วนตัว
พร้อมกับข้อความระบุว่าได้ผ่าตัดเอาเนื้องอกที่หน้าผากออกเรียบร้อยแล้วนะ
ก่อนจะขอขอบคุณทีมแพทย์แล้วก็แฟนคลับที่ส่งกำลังใจมาให้อย่างล้นหลามนั่นเองค่ะ
ซึ่งที่ฟินหนักมากกว่านะคะก็คือการที่โพสต์ภาพก่อนหน้านี้
ที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ถึงคนเฝ้าไข้ หลายคนก็ลุ้นนะคะ กองเชียร์ลุ้นกันใหญ่เลยว่า
อาจจะมีลมพัดหวนหรือเปล่าคู่นี้คู่รักเจ็ดปีที่แยกทางกันไป
ภาพของอดีตคนรักคุณเต๋อฉันทวิทย์พร้อมข้อความว่าขอบคุณนะคะ คุณหมู
ซึ่งเป็นคำเรียกสมัยรักยังหวานชื่นกันอยู่นั่นเอง
คือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยตอนเขาประกาศเลิกกันนะเฟื่องแบบอินไปกับเขาว่า
เธอร้องไห้ตาม ทำไมคือตอนแรกจะแต่งงานกันแล้ว แล้วก็มีหลานมีอะไร
ดูแบบว่านั่นแหละเป็นอีกหนึ่งกอง
เห็นรูปคู่เขาแล้วก็อยากเชียร์ให้เขากลับมาดีกันเร็วนะคะ

ใช่แล้วค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงที่น่ารักมากนั่นเองนะคะ
ขอให้มีลมพัดหวนเนอะ ใช่